ดิฉันดีกว่าพาไปงานบุญงานกุศลดีกว่างานดีทั้งนั้นเลยนะคะ
พี่บีพีรพัฒน์ของเราคุณผู้ชมค่ะใช้ความสามารถเรื่องเสียงร้องนะ
ทำงานบุญงานกุศลคุณผู้ชมค่ะเป็นสะพานบุญช่วยส่งต่อผู้อื่นด้วยค่ะ
อย่างล่าสุดนะพี่บีค่ะเขาไปร้องเพลงให้กับมูลนิธิของโรงพยาบาลศิริราช
รายได้จากการจำหน่ายบัตรนะจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
ถามถึงงานการกุศลพี่บีบอกว่าพี่ก็ทำมาเรื่อยแหละทั้งงานที่ออกสื่อแล้วก็ไม่ออกสื่อ
อย่างล่าสุดที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยกับทางสภากาชาติได้เงินมากถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยคุณผู้ชม
เยอะทีเดียวนะคะตัวเองเนี่ยทราบยอดเงินก็ตกใจอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
ไม่คิดว่ามันจะมากมายขนาดนี้แล้วก็มีมูลค่านะคะมากกว่าตัวเงิน
ก็คือความสุขที่ได้เป็นผู้ให้นั่นเองโอ้โหปรบมือเลยนะมันประเมินค่าไม่ได้จริงๆ
เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อมีงานการกุศลนะหากคิดว่าตัวเองเนี่ยว่างนะ
ก็จะรีบช่วยเหลือทันทีเลยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่บีค่ะ
หาเงินได้ ยี่สิบเอ็ด ล้าน มีความสุขมากชีวิตนี้คือแบบหาเงินได้ ยี่สิบเอ็ด
ล้านเอาไป ไปช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยก็จะมีมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ
ที่นอกเหนือไปจากการที่เรา เราใช้ชีวิตปกติที่เราได้ทำสิ่งที่เรารัก
อันนี้มันเป็นการแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน มันได้ทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย